แรกไปดูที่แถวถนนรังสิตนครนายกกันก่อน
คุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับ

ถูกต้องแต่โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บ

เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานี่แหละฮะ
แถวหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล

โอ้โหนี่ไงคุณทัศนัย
คานเนี่ยยาวขวางถนนเลยนะ
น้ำหนักกว่ายี่สิบตันนะคุณ
มันโชคดีมากที่ไม่ทับใครนะฮะ

ก็เกิดเหตุคานสะพานลอยหล่นขวางถนน

และพัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีชายนะครับ
ทางเข้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล

ตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีครับ
พบว่าคานปูนหล่นลงมาจากเสารับคานหล่นที่พื้นถนนนะครับ
แล้วก็ทับรถเครนในที่เกิดเหตุด้วย
แต่โชคดีคนงานประมาณยี่สิบคนเนี่ย

ค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็ส่งผลให้กีดขวางการจราจรทั้งขาเข้าขาออกไม่สามารถขับผ่านได้เลย การจราจรของเส้นรังสิตนครนายกติด
เมื่อช่วงเช้านะยาวประมาณสิบกิโลได้ฮะ คือนอกจากฟ้าฝนที่ทำให้ รถติดแล้วเนี่ยนะคะเมื่อเช้าคนที่ใช้ถนนเส้นนั้นเนี่ย รถติดแล้วเนี่ย เออ

ทีนี้นายรุ่งบัวใหญ่รักษาผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปฐุมธานีเนี่ยนะคะ
บอกว่าสะพานลอยดังกล่าวตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ก่อนหน้านี้ได้มีการวางคานสะพานลอยชิ้นแรกไปแล้ว
แล้วก็มีการเชื่อมจุดยึดที่คานรองรับไปแล้วด้วย
เมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีการปิดถนนนะคะ
เพื่อวางคานสะพานลอยชิ้นที่สอง
เชื่อมโยงโครงสร้างยึดคานเข้ากับตัวแรก
ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าว
เกิดจากระหว่างเคลื่อนย้ายลวดสลิงออก
ปรากฏว่าได้ไปสะกิดถูกคานตัวแรก
ก็เลยทำให้มีการเคลื่อนตัวจนตัวคานหลุดจากจุดคานรองรับ
แล้วก็หล่นลงมาขวางถนนแบบนี้แหละค่ะ
สาเหตุเกิดจากการที่ว่าในระหว่างการวางคานตัวที่สองเพื่อที่จะประกบประกบกับคานตัวแรกนะ วางเสร็จแล้วเช่นกันนะครับทีนี้ระหว่างที่จะโรยสลิงออกนะครับแล้วก็มีการเชื่อมคานคานตัวยึดกับตัวแรกเรียบร้อยแล้วเป็นตัวเหล็กเบสซิ่งนะฮะ
เขาเรียกว่าเหล็ก bracing นะครับ ก็เชื่อมแล้วเช่นกันนะครับแต่เนื่องจาก
ว่าการการขยับตัวของ
ตัว ลวดสลิงที่จะโรย ที่ของของตัวเครนเนี่ย
ที่จะโรยออกเนี่ยมีการไปสะกิดขยับกับตัวไอ้คานตัวแรกที่วางไปแล้ว ครับ

ก็เลยทำให้คานตัวแรกเนี่ยร่วงลงมานะครับแต่ก็

เจ้าหน้าที่ก็เร่งดำเนินการแก้ไข

หกส่วนแล้วก็ใช้รถเครนยกตัวคานปูนสะพานลอยออกข้างทาง
พร้อมทั้งเร่งเก็บขนย้ายเศษปูนเศษอะไรที่มันตกอยู่นะครับ
แล้วก็ต้องดำเนินการด้วยการใช้รถเครนเนี่ย
ยกคานตัวที่สองที่ยังคงตั้งอยู่ที่เสารับคานออก
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นมาได้อีกนะครับ
จากนี้ก็ยังต้องเคลื่อนย้ายรถเครนที่ถูกสะพานลอยทับออกจากพื้นที่เกิดเหตุด้วย
ล่าสุดก็สามารถเปิดช่องทางได้แล้วตามปกตินะครับ